มาดูประเด็นร้อนทางด้านการเมืองกันหน่อยนะครับ

กรณีการแบ่งเขตเลือกตั้งที่ถูกประกาศโดยกกต.
ล่าสุดนายกรัฐมนตรีถูกถามเรื่องนี้ปรี๊ดแตกกันเลยทีเดียว
นะคะคือไม่พอใจที่มาถามเรื่องนี้นะ
มันมีความเห็นจากนักการเมืองแล้วก็อดีตนักการเมืองมาด้วย
สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นมาดูท่านแรกกันก่อนนะคะ
หัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์คุณอภิษฎเวชชาชีวะ
บอกว่าสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้น
ถ้าเกิดว่านายกรัฐมนตรีไม่อยากหงุดหงิด

จะทำอะไรให้ทุกฝ่ายมั่นใจว่า
จะไม่ใช้อำนาจก้าวไก่แทรกแทรงการเลือกตั้งครั้งนี้
โดยเฉพาะหากตัวเองมีส่วนได้ส่วนเสีย

เรื่องของการแบ่งเขตการเลือกตั้งโดยกกตเนี่ยนะคะ

เอ๊ะเป็นการแบ่งเขตเพื่อเอื้อให้กับพักที่
สนับสนุนรัฐบาลคอสชหรือเปล่าก็คือพรรคพลังประชารัฐ
เรื่องที่มันเกิดขึ้นนะคุณอภิษฎก็เลยบอกว่า
ถ้าเกิดว่านายกไม่อยากหุดหงิดเนี่ยก็ต้องชัดเจน
ว่าคุณเนี่ยคือจะไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีส่วนได้ส่วนเสีย
ส่วนความเห็นจากฝากฝั่งพักเพื่อไทยนะครับ
ภูมิธรรมเวชยชัยเลขาธิการพรรคเพื่อไทยบอกว่าพลเอกประยุทธ์จะต้องมีสติในฐานะที่เป็นผู้นำรัฐบาลและก็เป็นหัวหน้าคสช.เพราะเป็นธรรมดาที่ต้องถูกถามเรื่องของการแบ่งเขตเพราะพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะคะเป็นผู้ออกคำสั่งคสช.ให้อำนาจรองรับกกต.เอง
ก็เท่ากับว่า พลเอกประยุทธ์เป็นต้นทางของปัญหา
เพราะฉะนั้นก็ต้องหนักแน่นให้คำอธิบายได้
ถ้าเกิดว่ามีการถามเกิดขึ้นการโมโหหรือการใช้อารมณ์

อาจจะทำให้ตัวนายกเสื่อมลง
เป็นความเสื่อมที่เกิดจากการกระทำของตัวเองทั้งสิ้น
เพราะว่านายกหลังจากที่ถูกถามเรื่องนี้สะบดออกมาแรงเหมือนกันนะ

ทีนี้มาดูความเห็นจากคุณสนทิรัฐสนทิจิรวงศ์เลขาธิการ
พรรคพลังประชารัฐกันหน่อยนะคะว่ายืนยันนะคะว่ารูปแบบของการแบ่งเขตโดยกกต.
คือก่อนหน้านี้ก็มีการตั้งคำถามว่าเอ๊ะเอื้อต่อพักพลังประชารัฐหรือเปล่า
คุณสนทิรัฐบอกว่าจริงแล้วพักพลังประชารัฐเนี่ยก็เสียเปรียบเหมือนกันนะ
แต่ไม่ได้แสดงความคิดเห็นเหมือนหลายพักที่แสดงออกถึงความไม่พอใจ
สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นก็ให้เครดิตให้ความเชื่อถือกับกรกต.
ก็เลยไม่ได้มีการออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะ
รับว่าตอนนี้มีรายชื่อบุคคลที่สนใจ

มีรายชื่อบุคคลที่สนใจอยากทาบทาม
ส่งชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีในนามของพักแล้ว
คือแต่ละพักเนี่ยต้องส่งสามรายชื่อถูกไหม
เพื่อที่จะเสนอเป็นนายกรัฐมนตรีคุณสนธิรัฐบอกว่า
ในสามชื่อก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เห็นว่า
เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดบุคคลหนึ่ง
แต่ตอนนี้พักยังไม่ได้มีการหารือเพราะยังมีเวลานั่นเอง

คนที่เขามองคาดการณ์ไว้อยู่แล้วว่าจะเสนอใครนะฮะ
ส่วนการรับสมัครนะของผู้ที่จะเข้ารับการคัดเลือกเป็นสวเนี่ย
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมา

ตอนนี้มีผู้สมัครประมาณ เจ็ดพัน คนทั่วประเทศ
บางอำเภอไม่มีผู้สมัครนะครับ

เพราะว่าสำนักงานต้องเช็ครายละเอียดอย่างถูกต้อง
หน่วยรับสมัครตามอำเภอต่างให้ครบถ้วนก่อน

สรุปได้ไม่เกินหนึ่งวันสองวันนี้นะครับ
ส่วนขั้นตอนก็จะมีการนำไปสู่กระบวนการตรวจสอบคุณสมบัติ

ก่อนให้ผู้สมัครเลือกกันเอง
ระดับอำเภอเนี่ยสิบหกธันวา
ระดับจังหวัด ยี่สิบสอง ธันวา

และส่งชื่อให้กับคอสช.
คัดเลือกขั้นตอนสุดท้ายจนเหลือห้าสิบคน
ให้เป็นสมาชิกวุฒิสภานะครับ